แล้วค่ะคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งข่าวดีที่เกิดขึ้นนะคะ
ใครที่อยู่ย่านฝั่งทนเวลาที่จะเดินทางเข้าเมืองแต่ละทีลำบากเหลือเกิน
แต่ว่าหลังจากนี้ไปเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือน
จะเดินทางเข้าเมืองได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ
เพราะว่าหลังจากนี้จะมีการเปิดใช้ทางพิเศษ
สายศรีรัฐวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครค่ะ
โดยจะมีการเปิดทดลองให้ใช้บริการแบบไม่เก็บค่าผ่านทาง สาม วันด้วยนะคะ
ได้ยินข่าวดีแบบนี้แล้วเรามาดูเรื่องนี้กันนะคะ
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็ได้ตรวจเยี่ยมโครงการทางพิเศษสายศรีรัฐวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร
โดยระบุนะคะว่าการก่อสร้างทางพิเศษสายศรีรัฐวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร
จะแล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
โดยทางพิเศษสายนี้จะช่วยลดปัญหาการจราจรหนาแน่น
ในเส้นทางกาญจนาพิเศษด้านตะวันตกของกรุงเทพมหานคร

เพื่อที่จะทดสอบความเรียบร้อยและประเมินผลที่มีต่อการจราจร
ก็ได้สั่งให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.
เปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้บริการฟรี
บอกแบบนี้จดวันที่เอาไว้เลยนะคะคุณผู้ชม
สิงหาคมหลังวันแม่ก็ไปกันได้นะคะ
ก่อนที่จะมีการเปิดบริการอย่างเป็นทางการหลังวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมค่ะ
ก็ได้มอบหมายให้ทางการทางพิเศษกับทางบริษัทนั้น
ช่วยจำลองสถานการณ์เมื่อมีการเปิดจริงนะครับ
ว่าการจราจรนั้นปริมาณรถที่จะเข้ามาใช้
ในเส้นทางตรงนี้เนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ
แล้วก็จะไปรบกวนพื้นผิวจราจรข้างล่างมากน้อยแค่ไหน
ต้องอำนวยความสะดวกตรงนี้ให้ให้ชัดให้เรียบร้อยนะครับให้มั่นใจ
ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ยังบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะ
บอกว่าได้สั่งให้เพิ่มช่องทางการชำระเงินผ่านระบบอัตโนมัติ
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและลดการจราจรที่ติดขัดหน้าด่านนั่นเองค่ะ
ภายในเดือนตุลาคมนี้ หาก สอง ระบบนี้สามารถเชื่อมต่อกันได้ ก็คาดว่าจะมีผู้ใช้บริการมากขึ้นนั่นเอง คือตอนนี้เนี่ยมอเตอร์เวย์ก็ใช้ M-Pass แล้วก็ทางด่วนก็มาใช้ Easy Pass พยายามที่จะปรับให้
ใช้ได้ทั้งทั้งสองเส้นทางก็จะได้อำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้น
ไม่ต้องเสียเวลาในการแบบหยิบ เปลี่ยนหลายอันนะคะใช้หลายใบ